จากเมื่อวานนี้นะคะที่ทางด้านของรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย

พื้นที่พิพาทที่มีกรณีพิพาทกันระหว่างสภเกาะหลีเป๊ะกับนายทุนที่มาสร้างรีสอร์ทนะคะ
ตอนนี้ก็ลงไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินแล้วก็ฝ่ายปกครอง
จะเข้ารังวัดพื้นที่สิบไร่ที่มีปัญหากันนี้แล้ว
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
และฝ่ายปกครองจังหวัดสตูล ลงพื้นที่รังวัดที่ดินพิพาทบนเนื้อที่ สิบ ไร่
ซึ่งแต่เดิมเป็นพื้นที่ที่กรมอุทยานแห่งชาติได้อนุญาตให้เป็นที่ตั้ง
ก่อสร้างอาคารที่ทำการและบ้านพักของสถานีตำรวจภูทรเกาะลีเป๊ะ
แต่ปัจจุบันกลับถูกบุกรุกยึดครองสร้างเป็นรีสอร์ท
และฟ้องขับไล่ตำรวจให้ลื้อถอนโรงพักและอาคารออกจากพื้นที่
จนตอนนี้เหลือพื้นที่อาคารโรงพักหลีเป๊ะแค่ครึ่งไร่เท่านั้นค่ะ

วันนี้จะให้เจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดสตูนเนี่ย

ตามที่ได้ขอไว้กับกรมอุทยานแห่งชาติ
ว่ามีนายทุนรายไหนที่มาปลูกสร้างลุกล้ำเข้ามาบ้าง
ถ้าเจอก็จะใช้มาตรการทางกฎหมายฟ้องร้อง

เพื่อบังคับให้ลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่
รวมถึงจะไปตรวจสอบที่มาของการออกเอกสารสิทธิ์ด้วย

ถ้าหากพบว่าเอกสารสิทธิ์ที่เจ้าของที่ดินถือครองนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย

รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนรู้เห็น
หรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบด้วย
ซึ่งจากการสืบสวนเนี่ยนะคะก็พบว่า
มีอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดเป็นผู้หนุนหลังอยู่

ในการขยายพื้นที่เกาะสร้างรีสอร์ท
เข้ามาลุกล้ำพื้นที่อื่น

เตรียมออกหมายเรียกข้าราชการที่มีส่วนผัวพันมาให้ปากคำ

ก็จะร้องขอออกหมายจับเพื่อดำเนินคดีต่อไป
นอกจากนี้พลตำรวจเอกวิรัชชัยยังยอมรับด้วยนะคะว่า
ยุทธการทวงคืนพื้นที่หลวงในครั้งนี้เนี่ย
คมขู่จากผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ว่าจะนำชาวบ้านมาปิดล้อมเกาะ

แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีชาวบ้านมารวมตัวกันแต่อย่างใด

จะเดินหน้าทวงคืนที่ดินสิบไร่
ซึ่งเป็นที่ทำการของสพเกาะหลีเป๊ะ
เพื่อนำมาใช้ประโยชน์แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว
แม้จะมีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังก็ตามค่ะ